คุณผู้ชมพาไปที่สุพรรณบุรีค่ะน่าตกใจค่ะพี่อุ๋ย
ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเคลียร์ขยะจะเผาเจอโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ย
ทั้งกระโหลกทั้งส่วนแขนทั้งส่วนขานี่เป็นกองแบบนี้ค่ะ เจออีกแล้วเหรอ
พอยิ่งขุดยิ่งเจอนี่นะคะนายสมพงศ์ลูกศิษย์วัดเป็นคนมาเจอค่ะ
กำลังจะเผาขยะเลยรีบแจ้งท่านเจ้า อาวาส วัดแล้วก็ มาตรวจสอบ แต่ ถ้ากระโลกนี้ ก็นาน เหมือนกันนะเนี่ย
ตำรวจสพอูทองไปดูนะคะ
มีชาวบ้านก็มาดูกันด้วยนางชะลออายุห้าสิบเก้าบอกว่า
ลูกชายชื่อไพร้อศรียอดแสหรือในร้ออายุสี่สิบ
หายออกจากบ้านไปเจ็ดเดือน เจ็ดเดือน
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพอูทองยังหาไม่เจอ

นี่คือโครงกระดูกลูกชายหรือเปล่า

นั่นน่ะสิเหลือแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับนายสมพงศ์คนที่เจอโครงกระดูกนะคะ
เขาบอกว่าเห็นกองผักตบเห็นขยะ
ก็กำลังจะเคลียร์จุดไฟเผาอะไรแบบเนี้ย

นี่นะเขาก็เลยตะโกนด่าว่าอย่ามาแกล้ง

เจอกระโหลกศีรษะมนุษย์ค่ะ
อื้อหือ

ไม่ใช่ตีกูไม่เคยเห็นนะ ออกค่ำๆหน่อยตก

นะให้ชัดถึงจะไปบอกเจ้าวาด ฟังให้เขาเห็นว่า
ตกลงใช่โครงกระดูกของในเราะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันมีเรื่องแปลกนิดนึงท่านเจ้าอาวาสวัดยางยี่แสท่านบอกว่าช่วงตีสามก่อนจะเจอกระดูกอะค่ะ ท่านก็หลับอยู่ในกุฏินะคะ คือท่านบอกว่าเหมือนกับมีวิญญาณมากอดคล้ายกับผีอำขยับตัวเท่าไหร่ก็ขยับไม่ได้ ก็เลยเรียกชื่อหลวงพ่อสมบุญอดีครับ อืม
อาวาสวัดนี้ก็คือเหมือนกับนึกชื่อในใจอย่างเงี้ยค่ะวิญญาณก็หายไป อืม
สองทุ่มเด็กวัดก็ไปเจอกระโหลกมนุษย์ก็เลยไม่แน่ใจว่าผู้ตายต้องการจะสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
คือประตูน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะสมัยก่อนเป็นท่าเรือขนถ่านมีเรือล่มมีคนจมน้ำตายมีตัวตายตัวแทนตลอดเลย
มีการตั้งศาลสร้างประตูน้ำใหม่ เรื่องคนจมน้ำตายมันก็ค่อยหายไป
เนี่ยค่ะมาเจอโครงกระดูกคนเชื่อว่าอาจจะเสียชีวิตอยู่ในน้ำ
แล้วก็ถูกตักขึ้นมาพร้อมกับผักตบชาวาและขยะไม่ได้ถูกฝังในดิน
ไม่น่าจะเป็นการเผานั่งยางเหมือนที่ชาวบ้านสันนิษฐานนะคะ
เป็นไปไม่ได้ครับ คือ เป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะคนจะห้าป่าอยู่ตลอด
อ่าครับก็คือจะมีคนห้าปลาอยู่ตลอดไม่ไม่สามารถเป็นไปได้
นอกจากว่าถ้าถ้าเป็นร่างลอยมาติดแล้วก็แม่โคตักขึ้นมาเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า
พอเราคิดว่าถ้านั่งยางมันก็ต้องมีรอยเผ่ามีรอยเผ่ามีอะไรเป็นรอยไหม้
อันนี้คือไม่มีเลยเขาอยากจะ ให้คนมาเจอมากอยากจะ
แม่ของในร้อค่ะที่บอกลูกชายหายไปเจ็ดเดือนเนี่ยนะคะ
บอกว่าบ้านอยู่ห่างจากจุดที่เจอโครงกระดูก๑๘๐เมตรเอง
ลูกชายหายไปร่างทรงบอกว่ายังมีชีวิตอยู่แต่เพื่อนมารับไปอีกสิบห้าวันจะกลับบ้าน
แต่นี่เจ็ดเดือนแล้วพี่อุ๋ยยังไม่เห็นกลับเลย
คือในเลาะเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดแล้วกลับมาอยู่บ้าน สิบสาม ตุลาคมปี หกสี่
พฤศจิกายนบอกว่าขอไปงานบวชเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับวันที่สิบพฤศจิกายน
พอกลับมาได้ข่าวว่าลูกชายเมายาไปทำลายข้าวของในวัดเสียหายถูกเรียกเงินชดใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน
เช้ามืดวันถัดมาได้ยินเสียงร้องเรียกให้เปิดประตูบ้าน
พอเปิดไม่เจอแล้วก็ไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ อื
ก็ตัดสินใจว่าเออตายก็คือตาย เขารู้เขามีสตังค์เขาก็ยังตายสงสาร
คือต้องตรวจดีเอนเอก่อนค่ะคุณผู้ชมก็เทียบเคียงกับดีเอนเอของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ว่าใช่ในเลาะหรือเปล่าโครงกระดูกนี้
แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอื่นเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีหลักฐานอื่นที่จะยืนยันตัวตนได้เลย

ใช่รอผลเป็นเดือนกว่าจะรู้ว่านี่คือโครงกระดูก